มาดูเรื่องของพระราชพิธีนะฮะ
พืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้ได้ทำพระราชพิธีไปแล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการเพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกร
แล้วก็เป็นวันดีของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ
สำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้น
แบ่งเป็นสองพระราชพิธีนะครับ
ก็คือพระราชพิธีพืชมงคลที่เป็นพิธีสงฆ์
ซึ่งประกอบพระราชพิธีไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาบราม
หรือว่าวัดพระแก้วนั่นเองนะครับ
ส่วนอีกพระราชพิธีนะครับคือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ซึ่งเป็นพิธีพรามโดยได้ประกอบพระราชพิธีในวันนี้
ในช่วงเช้าที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับพี่น้องเกษตรกรนั้น
ก็ติดตามเรื่องของผลเสี่ยงทาย
ทั้งผลเสี่ยงทายพระยาแรกนา
แล้วก็ผลเสี่ยงทายของพระโคนะครับ
ซึ่งผลเสี่ยงทายพระยาแรกนาหยิบผ้านุ่งห้าคืบ
พยากรว่าน้ำจะมีปริมาณพอดี
ข้าวในนาจะได้ผลบริบูรณ์
และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ
ขณะที่ผลเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยงนะครับ
พระโคเลือกกินสองอย่างคือย่าและเหล้า
ย่าพยากรว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญญาหารพลาหารภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์นะครับ
ส่วนผลเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง
อีกหนึ่งอย่างที่พระโคเสี่ยงทายก็คือเหล้าครับ
พยากรว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น
การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น
ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับ
และวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับพี่น้องเกษตรกรของเรานะ
ใช้เลิกมงคลนะครับในการที่จะหวานเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ
ชาวนาในหลายพื้นที่อย่างที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ

เริ่มทำการหวานเมล็ดพันธุ์ข้าว
ปักดำนาข้าวหวังได้ผลผลิตที่ดีนะครับ
ซึ่งชาวนาเปิดเผยว่าเป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ
เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยจะได้บอกกล่าวพระแม่โพศพนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาผืนดิน
บันดาลให้น้ำท่าและพืชผลในนามีความอุดมสมบูรณ์
ให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยจะได้ขายข้าวได้ในราคาดีนะครับ
ส่วนชาวนาในพื้นที่ของอุทัยธานีนะครับ
อย่างคุณป้างามตาเพชรวัฒน์นะครับ
ซึ่งเป็นชาวนาในพื้นที่หมู่หกบ้านบุญลือ
ตำบลเนินแจงอำเภอเมืองก็รีบตื่นแต่เช้าแล้วครับ
นำเมล็ดข้าวกขแปดห้าไปหว่านลงในนาข้าวของตนเอง
บนพื้นที่จำนวนสี่สิบไร่ซึ่งมีน้ำขังอยู่บ้าง
เนื่องจากก่อนหน้านี้เริ่มมีฝนตกลงมานะครับ
เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าเข้าสู่ช่วงของฤดูฝน
และฤดูการทำนาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
จึงถือเลิกวันพฤชมงคลในการหว่านข้าวในนานะครับ
ส่วนเกษตรกรชาวไร่มันสัมปะหลังในพื้นที่บ้านหนองโค
หมู่หนึ่งตำบลตะแบกบานที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ถือเลิกดีวันพฤชมงคลเช่นเดียวกันนะครับ
เริ่มปลูกมันสัมปะหลังโดยหวังว่าเลิกดีนี้จะทำให้ฝนฟ้าดี
มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นมันให้เจริญเติบโตได้ผลผลิตดี
โดยเริ่มปลูกจำนวน สิบสาม ไร่ก่อนนะครับ
และจะเป็นการทยอยปลูกไปจนครบ ห้าสิบ ไร่นะครับ
โดยคุณลุงหวานเย็นหย่นคอนบุรีอายุห้าสิบสี่ปี
ท่านเป็นเกษตรกรเปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าราคามันสัมปะหลังพุ่งสูงขึ้นหัวมันสัมปะหลังกิโลกรัมละสามบาท
ต้นมันสำปะหลังตอนนี้ต้นละ สามถึงสี่ บาทนะครับทำให้ทุนการปลูกก็เพิ่มมากขึ้นกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ
แต่ก็หวังว่าจะได้ผลผลิตที่ดี
แล้วก็จะสามารถที่จะ มีรายได้เพื่อที่จะส่งต้นทุนได้ครบนะฮะนะครับ
วันนี้อย่างที่บอกว่าเกษตรกรของเราก็ถือเลิกงามยามดี
วันพฤชมงคลในการปลูกพืชนะครับ